อีกหนึ่งอำเภอที่ตอนนี้ต้องจับตาก็คือที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
บางพื้นที่แม้ว่าระดับน้ำจะลดลงแล้ว

ครอบครัวติดอยู่ในบ้านห้าวันแล้วนะคะออกไปไหนไม่ได้นะคะ

จากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสม็ด
อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

ค่ะวันนี้นับเป็นวันที่หกแล้วนะคะ
หลังเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ก็จะเห็นการหลั่งไหลเข้ามาช่วยเหลือของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอย่างต่อเนื่อง
หลังมีการประกาศยกระดับเป็นเขตภัยพิบัติระดับสามนั่นเองค่ะ

หน่วยงานภาครัฐยังเข้าไปไม่ทั่วถึงนะคะ
มีชาวบ้านหลายครอบครัวเลยค่ะที่ติดอยู่ในบ้านนานกว่าห้าวัน
และขณะนี้มีความต้องการในเรื่องของอาหารน้ำดื่มรวมถึงเสื้อผ้าค่ะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวด
ทันทีที่ได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านหมู่สี่บ้านป่าควรตำบลท่าเสม็ด
ขาดแคลนอาหารและน้ำดื่มหลังติดอยู่ในบ้านนานถึงห้าวัน
เส้นทางไปยังคงมีน้ำท่วมสูงต้องใช้เรือท้องแบนขับลัดเลาะไปตามสวนปามและสวนยางพารา
บางจุดน้ำท่วมสูงเกือบห้าเมตรเนื่องจากเป็นพื้นที่รับจุดรับน้ำจุดสุดท้ายก่อนจะไหลลงสู่คลองชะอวด
ใช้เวลาเดินทางเข้าไปจุดที่รับแจ้งเกือบหนึ่งชั่วโมงจึงเจอกลุ่มชาวบ้านที่มารวมตัวกันเพื่อรอรับการช่วยเหลือ
นางพิชยานันบุญทองแก้วเล่าว่าวันที่น้ำขึ้นบ้านเธอพร้อมสามีได้พาลูกสาวลูกสาวและลูกชายทั้งสองคน
หนีมาพักอาศัยที่เพื่อนบ้านหลังนี้นะคะสิ่งที่หยิบติดตัวมาได้นั้นมีเพียงเสื้อผ้า
ก่อนจะมาช่วยกันทำนั่งร้านยกสูงเป็นที่นอนซึ่งนอนกันสี่คนพ่อแม่ลูก
ตอนนี้ต้องการอาหารและน้ำดื่มเพราะวันนี้บ้านยังมีน้ำสูงเกือบมิดหลังคา
อีกทั้งออกไปไหนไม่ได้มาห้าวันแล้วเพราะเป็นห่วงลูกไปฟังเสียงกันค่ะ
มาเร็วมากครับไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้นั่น ก็
ก็เนี่ยพี่มาอยู่เนี่ยเสียขึ้นแล้วเลยปฏิบัตินำเขตจมร่างกายค่ะ
เพราะว่าน้ำน้ำมันจมแก่ถึงหลังคาบ้านเลยไม่เลื่อนเลยเลยจมหมดเลยที่บ้านค่ะเออหาเครื่องดื่มได้มันนะคะ
ของใช้เสื้อผ้าอะไร เช่นเดียวกับนายสุจินอักษรพุ่มนะคะ
ที่เข้ามาบ้านวันนี้วันแรกโดยพายเรือเข้ามาเพื่อสำรวจความเสียหาย
และเก็บเสื้อผ้าสิ่งของที่จำเป็นเพื่อกลับไปพักที่ศูนย์อพยพอีกสักระยะ
เขาบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะสวนยางพารากว่าสิบไร่เสียหายทั้งหมด
โอ้โห ชีวิตหนึ่ง มันหายากเลยรุ่นนี้ใช่ไหมโอ้โหจะสร้างโหสร้างยากอะ
ไม่ก็เอาที่ว่าเขาช่วยเหลือได้เราก็อย่าไปพึ่งเขามากใช่ไหม
ที่ยังอยู่ในขั้นวิกฤตของอำเภอชะอวดพบว่ายังมีหมู่สี่ตำบลท่าเสม็ด
และหมู่สองหมู่เจ็ดของตำบลเครง
ซึ่งมีบ้านเรือนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หลังคาได้รับความเสียหาย

ซึ่งอบตท่าเสม็ดจะเป็นศูนย์ประสานงาน
ให้ความช่วยเหลือตั้งแต่เกิดเหตุ
ตั้งแต่วันเกิดเหตุนายกก็ไม่ได้อยู่บ้านเลย
สวนไร่นาตอนนี้เสียหาย

เบื้องต้นตรงนี้ขอให้ท่าน มีความสบายใจได้
จากบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายแล้ว

คือพื้นที่พืชสวนทางการเกษตร
และสวนผลไม้ในตำบลท่าเสม็ดทั้งหมด

ที่ได้รับความเสียหายจากการจมน้ำเช่นกันเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นแอ่งกระทะ
เขตติดต่อกับป่าพรุและยังเป็นจุดที่ระบายน้ำได้ช้า
เพราะต้องรับน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและติดกับคลองราชดำริค่ะ
ไม่เพียงเฉพาะตำบลเครงและตำบลท่าเสม็ดเท่านั้นนะคะที่ชาวบ้านยังคงต้องการการช่วยเหลือค่ะ
ในส่วนของตำบลนางหลงเองนะคะขนาดนี้ชาวบ้านนั้นแม้ว่าจะน้ำลดแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังคงต้องการในเรื่องของปากท้องค่ะอบตนางหลงจึงได้มีการประกาศตั้งโรงครัวไว้ที่บริเวณวัดพรุบัวนะคะ
พร้อมขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่จะเข้ามาบริจาคปัจจัยในการทำอาหาร
และทั้งหมดนี้คือความเดือดร้อนของชาวบ้านและรอคอยการช่วยเหลือจากภาครัฐในพื้นที่อำเภอชะอวดค่ะ
นันทพรธาวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ